สำหรับคดีนักโทษแหกคุกพัทยาจบแล้ว

แต่ที่ระยองยังหาไม่เจอเลย

ใช่คือที่เขาตั้งด่านกันเนี่ย
เพราะว่าต้องการจะจับตัวสองผู้ต้องหาแหกคุกนี้ให้ได้นะคะ

เจอที่ไหนช่วยแจ้งเบาะแสให้ด้วย
นี่เลยค่ะนายปริญญาชาติไทยอายุยี่สิบเจ็ดปี
กับนายเรวัตโฆษศาลอายุสามสิบสามปี
คนนี้เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะคะ
ก่อเหตุทำร้ายสิบเวนหน้าห้องขังสพนิคมพัฒนา
ระหว่างเขาเอาเข้ากล่องไปให้

แล้วก็หนีออกมาแบบนี้เลยนะคะ

หนีไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ที่เพื่อนติดเครื่องยนต์

ไปตามถนนสาย สามหนึ่งเก้าหนึ่ง นิคมพัฒนาปลวกแดงค่ะ

หลังจากนั้นลงจากมอเตอร์ไซค์แล้วหายไปเลย

สพนิคมพัฒนากับชุดสืบสวนภูทรจังหวัดระยองเนี่ย

ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางหลบหนี
แต่ยังไม่เจอตัวเลยค่ะ

ถูกตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดระยองจับตัวได้ ห้า พฤศจิกายน
คุณรู้ไหมว่าถูกจับได้พร้อมของกลางเป็นไอซ์เกือบสองร้อยกรัมอะค่ะ
โดยมีการจะส่งมอบตัวผู้ต้องหา
ให้ตำรวจสพนิคมพัฒนาดำเนินคดี

แล้วสองคนนี้ก็เกาะเหตุหนีออกมาเมื่อวานนี้
พลตำรวจโททศตวรรษหิรันบูรณะ

ก็ลงพื้นที่เร่งติดตามสองคนนี้
มั่นใจว่าน่าจะยังอยู่ในพื้นที่ตำรวจภูทรภาคสองนี่แหละ

เตรียมการมาแล้ววางแผนอย่างดี
ดูจากกล้องวงจรปิดเห็นเลยนะคะว่า

ช่วงเวลาเจ้าหน้าที่ผลักประตูออกเท่านั้นแหละค่ะ

แล้ววิ่งออกมาขึ้นรถออกไปเลย
ตอนนี้ก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนความบกพร่อง
ของสิบเวรที่ดูแลห้องขังอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ
ส่วนครอบครัวนายปริญญาหนึ่งในผู้ต้องหาบอกว่า

แต่ว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรกับการหลบหนีของเขาครั้งนี้

ดันไปเจอคนขับกระบาดที่ผมอ่านไป

ยิงเลย ยิงเข้าไปมันก็เลยเหตุการณ์มันก็เลยแบบ